ใช่ขนาดล้างจมูกแล้วเมื่อเช้านะครับ
ก็ค่าฝุ่นช่วงนี้จะสูงขึ้นจริงแหละนะฮะ
นี่สัญชาติยานก็เลยเริ่มทำงานแล้ว

ดูสิสภาพเนี่ยอากาศขมุกขมัวแบบนี้นะฮะ

ฝุ่นในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลหลายจุดเกินมาตรฐาน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อวานเพิ่งเล่าไปเองว่า
เมื่อวานถ้าเกิดดูภาพรวมจะเป็นสีเขียวสลับแซมสีฟ้า
ชาเขียวฟ้าเหลืองเต็มที่คือส้มนั้นน้อยมากเลยนะเมื่อวาน
เพราะก่อนหน้านั้นฝนเพิ่งตกหนักไปก็ชะล้างฝุ่นไป
แต่เนี่ยฮะฝนทิ้งห่างมาสักวันสองวันแล้วฝุ่นเริ่มสูงอีกแล้วครับ
หลายจุดเกินมาตรฐานและเริ่มกระทบต่อสุขภาพ

นี่ดูข่าวนี้มายังจำได้อยู่เลยว่าคุณเพิ่งไปตอนนั้นสถานการณ์

แล้วเนี่ยค่ะก็กำลังจะกลับมาอีกแล้ว